ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามนะครับมีรถโม้ปูนคันหนึ่งครับขับ
ขับมาคันส่งหลุดทำให้คนขับนั้นบังคับพวงมาลัยไม่ได้
หมุนคว้างอยู่กลางถนนนะครับรถกระบาดขับตามมาเบรกไม่ทัน
ชนเข้าอย่างจังติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
กู้ภัยเขาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนรถโม้ปูน
บนถนนเลี่ยงเมืองมหาสารคามร้อยเอ็ดในพื้นที่ตะบนแวงน่างอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคนจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายบุญส่งบุญล่าอายุห้าสิบเอ็ดปีคนขับรถโม้ปูนระบุว่า
กำลังบรรทุกปูนไปส่งให้ลูกค้าในตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคาม
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถคันส่งหลุดบังคับพวงมาลัยไม่ได้
จึงเสียหลักขวางถนนรถกระบะที่ขับตามหลังมาด้วยความเร็ว
ชนด้านข้างอย่างจังทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
กล้องหน้ารถบันทึกวินาทีรถเก๋งกำลังเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มแก๊ส
จู่มีรถบิ๊กไบค์ขี่จากลายทางด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายรถเก๋งเต็มแรง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายอดีศรยืนยิ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับขี่
ได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโพ
ส่วนรถเก๋งที่มีนายบุญชูจันหอมอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสิริโสธรขาเข้าบางประกง
อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซาตำรวจเตรียมสอบปากคำ
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ที่จังหวัดชนบุรีกระดูกปฏิเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
หลักชนกำแพงร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ในตำบลบางพระอำเภอศรีราชา
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างบรรทุกขวดพลาสติกมาเต็มคัน
หน้ารถพังเสียหายล้อหน้าแตกใกล้กันพบนายวิทย์ทิพย์จันทร์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คนขับขี่อยู่ในสภาพมึนเมาอย่างหนักพูดจาไม่รู้เรื่องได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุเกิดจากอาการมืนเมาและขี่รถมาด้วยความเร็วจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถเครนพลิกคว่ำและชนรถยนต์อีกสองคัน
จอดอยู่ริมถนนปฐุมธานีลาดหลุมแก้วในพื้นที่หมู่สองตำบลระแหง
ทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคนในจำนวนนี้อาการสาหัสหนึ่งคน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือออกมาด้านนอก
ส่วนนายวุฒิกรสมรสคนขับรถเครนได้รับบาดเจ็บแก้มด้านซ้ายฉีก
และฟกช้ำตามร่างกายเบื้องต้นให้ปากคำกับตำรวจว่า
ขับรถมาจากวงแหวนฝั่งตะวันตกกำลังไปใช้งานก่อสร้าง
ย่านลาดหลุมแก้วขณะขับมาเลนซ้ายอยู่ๆรถคันหน้าเบรกกระทันหัน
หากหลบมาเลนขวาแต่พวงมาลัยเกิดล็อกทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ
และไปชนกับรถเก๋งและรถกระบาดที่จอดอยู่หน้าตึก
ส่วนเจ้าของรถกระบาดที่ถูกชนบอกว่าเพิ่งจอดรถไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
แล้วเดินเข้าอาคารก็ได้ยินเสียงดังสนั่นถือว่าโชคดีที่รถไม่พุ่งเข้าไปในตัวอาคาร